คุณผู้ชมคะชมรมมัสยิดจังหวัดสตูลได้ทำพิธีทางศาสนาอิสลาม
เนื่องในวันครบรอบ สิบห้า วันแห่งการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่วนชาวจังหวัดลำพูนได้ทำบุญตักบาทบำเพ็ญกุศลปนรสมวาน
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ นายวีรชัยผู้เพียงใจผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน
พร้อมด้วยประชาชนทั่วไปทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศลปนรสมวาน สิบห้า วัน ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน
นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรและจัดพิธีแสดงความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายพิสุทธิ์บุญญพันธพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณร
พร้อมฟังสวดพระพุทธมนต์และพระธรรมเทศนา
บำเพ็ญกุศลปรณรสมวานถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นอกจากนี้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
ได้จัดนิทัศกาลรวบรวมพระราชกรณียกิจ
บอกเล่าเรื่องราวในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ
เช่นเดียวกับชาวหนองบัวลำพูร่วมกันทำบุญบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาน
ที่วัดพิสารรัญวาสโดยสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต
เป็นเจ้าภาพในการดำเนินกิจกรรมตลอดทั้งวัน
ภาคเช้ามีการร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
จากนั้นร่วมกันจัดนิทัศกาลพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชทั้งในจังหวัดหนองบัวลำพู
และอีกหลายพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขณะที่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปนรสมวานที่วัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคก
โดยมีพระราชธรรมวาทีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เทศนาธรรม
เรื่องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยทุกคน และควรเรียนรู้และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ส่วนที่จังหวัดสงขลาข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชน
ร่วมทำบุญตักบาทปรณรสมวานพระสงฆ์สองร้อยรูป
โอกาสนี้พระเทพสุธรรมยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล
ได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และที่จังหวัดสตูล นายยูสบสลาม อิหม่ามมัสยิดมัมบัง มัสยิดกลางจังหวัดสตูล
กราบแสดงความอาลัยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่
เก้า ซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดมัสยิดแห่งนี้ และยังทรงปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้เป็นร่มเงา
นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงอาหารฟรีให้แก่ประชาชนในพื้นที่ งานครั้งนี้ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดสตูลร่วมกับชมรมมัสยิดจังหวัดสตูลจัดขึ้น
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า วันการสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ เก้า